ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

ให้ถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัว
ที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
พ่อผู้เป็นต้นแบบในชีวิตของลูกชาย และเป็นเสาหลักของครอบครัว
ต้องล้มลงกลายเป็นคนป่วยติดเตียง วิกฤตในครั้งนี้เปลี่ยนชีวิตทุกคนในบ้าน
แม่และอนาคตของลูกชายลูกสะพ้ายและหลานเปลี่ยนหมดเปลี่ยนอย่างไร

วันนั้นพ่อไปรับหลานตามที่แกเคยไป
แล้วรู้สึกว่านานผิดปกติ
จนคนข้างบ้านเอาหลานมาส่ง
โทรหาแกแกก็ไม่ได้รับ
โทรหาทั้งคืนไม่มีใครรับ
ถึงตอนเช้ามีคนมาบอกพ่อเกิดอุบัติเหตุ
ไปโรงพยาบาลหมอเขาก็บอกว่าหมอนรองกระดูกมันทับเส้นประสาท
ส่วนเอวลงไปหาขาขยับขยื่นไม่ได้

พอพ่อเกิดอุบัติเหตุแม่ก็ต้องดูแลพ่อ
ทำความสะอาดแล้วก็ป้อนข้าว เอายาให้กิน
ก็ต้องพลิกตัวแม่นี่ไม่ได้นอนเลย
บางทีพลิกพ่อบ่อยก็เจ็บที่โครง
เจ็บแต่ต้องทน
นางเภาสาริศรีอายุห้าสิบแปดปีอาชีพรับจ้างทั่วไป
หลักก็ทอผ้า ทอผ้าในผืนละห้าร้อยบางเดือนก็ขายได้ถึง สองพัน
บางเดือนก็ไม่ได้ทอผ้าได้ก็จุนเจียครอบครัวไป
แต่ก่อนพ่อกับแม่อยู่ที่บ้านเลี้ยงหลาน
โน้ตกับปูไปทำงานที่กะบินบุรีส่งตังค์มาให้

ผมชื่อนายสุราชสาริศรีครับอายุยี่สิบแปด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

เคยทำงานอยู่ที่กะบินครับทำงานกับแฟน
ทำงานอยู่ที่กะบินก็รายได้เดือนละ

พอมาอยู่ตอนนั้นก็ดีครับช่วงนั้น
นี่ตังค์ส่งมาบ้านซื้อนมซื้ออะไรให้ลูกครับ
ตอนแรกคิดว่าอยากจะมีเงินให้ลูก
กำลังจะดีขึ้นแล้วก็พ่อเกิดอุบัติเหตุ
พอพ่อประสบอุบัติเหตุก็ตัดสินใจลาออกจากงานครับ

กับผมก็สนิทกันมากครับ
ก็นึกถึงพระคุณพ่อกับแม่นะครับ

พ่อโน้ตแกรู้ว่าพ่อเป็นแกก็มาเลย
ช่วงนี้ผมก็มาเปลี่ยนกับแม่ช่วงกลางคืนครับ
แล้วก็ต้องคอยพลิกตัวพ่อบ่อยครับ
ผมพูดกับตัวเองว่าผมไม่น่าไปทำงานเลยครับ
น่าจะอยู่ดูแลพ่อกับแม่
อยากให้พ่อหายครับ ก็
พยายามพาพ่อแกไปตรวจตามหมอนัด
ตอนพาพ่อไปหาหมอก็น้าแกก็เอารถมาช่วยพาพ่อไป

เดินไม่ได้ก็นั่งได้ก็ยังดี
นี่ไม่ได้เลย

พอกลับมาอยู่ที่บ้านก็ลำบาก

ก็ไม่ได้ทำงานแบบเต็มที่จ้ะ

แต่ก่อนเคยมีตังค์ให้แฟนติดกระเป๋า
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ

แล้วก็ซื้อนมกับแพมเพิร์สให้ลูกครับ
และก็
หาเศษเหรียญบาทในห้องบ้างครับ
ความรู้สึกตอนนั้นก็คือสงสารลูกครับ
ทุกวันนี้ก็พยายามทำงานเยอะขึ้นครับ
ก็สู้เพื่อครอบครัวแล้วก็พ่อกับแม่นะครับ

ขุดปูมั่งไปดักกุ้งมั่ง
หากับข้าวหาอะไรก็มาทำกินกัน

ช่วยเหลือครอบครัวสุดความสามารถของมันนั่นแหละ
ภูมิใจที่ลูกยังมาดูแลช่วย
ทุกวันนี้ก็มีเหนื่อยแต่ว่า ก็ไม่ท้อ
เห็นพ่อสู้เพื่อครอบครัวมาเยอะแล้ว
ก็แกก็สอนให้อดทนบ้าง
ก็ขับรถไถเป็นทำอะไรเป็นส่วนมากก็เป็นแกนะครับสอน
พ่อเป็นแบบอย่างให้ผมในการดำรงชีวิตทุกวันนี้นะครับ
สิ่งสำคัญของครอบครัวก็คือได้ดูแลกันอยู่ด้วยกันครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันครับ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญให้ครอบครัวเรา เดินต่อไปได้ครับ
แต่ก่อนพ่อกับแม่ไปกู้ธนาคารมาทำบ้าน
แล้วก็มาลงทุนทำไร่ข้าวโพดแล้วทีนี้มันขาดทุนเป็นหนี้นี่
รวมทั้งหมด สองแสนห้า
ถ้ามีเงินสักก้อนอยากใช้หนี้
แล้วก็จะทำบ้านให้เสร็จ บ้านก็ยังไม่เสร็จ
เวลาฝนตกฝนก็สาดลงมา เวลาแดดแดดก็ส่องเข้ามา

อยากจะมาสานต่อที่พ่อทำไว้ไม่เสร็จให้มันเสร็จครับ
ผมทิ้งพ่อกับแม่แกไปไม่ได้ครับ น่าเห็นใจเหมือนกันนะ
เวลาที่เสาหลักของครอบครัวเวลาที่ล้มลง
ทุกคนในบ้านก็เหมือนโดมิโน
จะล้มล้มล้มตามกันไปถ้ากำลังใจไม่ดี
ผมว่ามีสิทธิ์ตุ๊ปัดตุ๊เป๋ได้นะฮะ
ลูกชายที่กำลังมีอนาคต
ทิ้งทุกอย่างเพื่อกลับมาดูแลพ่อ
ที่ต้องกลายเป็นคนป่วยติดเตียง

แม่สวัสดีครับ

สนิทกับพ่อมากครับเวลาไปทำไร่ทำนาก็ไปด้วยกันครับ
ที่พ่อออกนาอะไรอย่างนี้ก็วิ่งตามไปอย่างนี้เหรอลูก?

วันที่พ่อเกิดอุบัติเหตุนั้นอยู่ที่ไหน

ออกจากบ้านมากี่ปีแล้วลูก

ทำไมวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นที่แม่โทรไป

แล้ว ที่อุบั

รถ

โทรหาลูกชายโทรหาลูกชาย
โน้ตก็
เลยเลือกว่า

ไผ่ เป็นฝีมือของพ่อก็คือพ่อมีฝีมือในการจักษานด้วยอะไรด้วย

ก็รายได้ก็พอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้

ส่วนแม่ก็ทอผ้าไปอย่างนี้เหรอฮะ

จ้างทอผ้าตอนนี้พอพ่อมาป่วยอย่างเงี้รายได้มันก็ไม่มีเลย

ไม่มีเลยมันหยุดชะงักกันไปหมดเพราะว่าต่างคนก็ต่างต้องต่างดูแลกัน หมอบอกว่ายังไงบ้างแม่อาการ จ้ะ
หมอบอกว่า เขาว่าจะผ่าเขาไม่ผ่าทีนี้เขาก็บอกว่าห้าสิบห้าสิบถ้าไม่ผ่าก็เดินไม่ได้ถ้าผ่าก็เดินไม่ได้
ก็เลยตัดสินใจไม่ผ่า

แล้วตอนนี้พ่อยังคุยรู้เรื่องไหมฮะโต้ตอบเรายังไงบ้าง
คุยจ้ะ แต่พอเพียงแต่แกเดินไม่ได้

อย่างนี้ครับแม่ใช้ชีวิตลำบากขึ้นเยอะไหม?

ทำทุกอย่างป้อนข้าวอาบน้ำ
แล้วคุณหมอบอกว่าพอที่จะมีสิทธิ์กลับมาหายไหมครับ

ห้าสิบ เขาบอกอย่างนี้ ให้กายภาพบำ
แล้วทำยังไงกายภาพให้คุณพ่อยังไงบ้าง

ถ้ากายภาพอยู่เส้นมันก็จะไม่ยึดใช่ไหม

ไม่ให้เส้นมันยึดเพราะว่าถ้าเกิดว่านอนอยู่เฉยเนี่ยนะครับบางทีแล้วเนี่ย

มันจะตึงแล้วตอนนี้มันก็จะเป็นพังผืดเกาะบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นแม่จ๋าเดี๋ยวแม่แม่ลองดูนะ
เพราะว่าผมก็เห็นอีกหลายคนโน้ตลองทำให้ดูนะ
ถ้าเผื่อว่าพ่อเนี่ยพูดให้กำลังใจแกเยอะ
ผมว่ากำลังใจเป็นส่วนที่สำคัญ

เวลาไปหามุ่งหาหมอกันยังไงก็คือได้คุณน้าคูณเนี่ยเหรอ

ไหมครับบ้านอยู่ไกล ก็อยู่คนละอยู่คนละที่กัน
เขาก็บอกพาพี่เขยไปหาหมอหน่อย
แม่โน้ตต้องลางานออกมาอย่างนี้ครับ
จากที่น้องเคยมีรายได้อยู่เป็นประจำเลย
แต่แม่โน้ตไม่เลือกงาน
แต่ว่าขอเลือกพ่อเลือกคนทางบ้านแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจที่ลูกไม่ทิ้งเรา

มาถึงปูบ้างเป็นสะพ้ายของบ้าน
เราต้องออกจากงานมาจากเงินทองที่เคยได้ทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้
แล้วตอนนี้ก็ต้องมาช่วยสามีทำงานอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ

อยากให้ครอบครัวนี้ดีขึ้นค่ะ
สงสาร ยัง มีกำลังใจให้ลูกลูกมีกำลังใจให้
ก็ จะสู้ต่อไปค่ะ
หนูต้องคิดนะว่าจริงแล้วเนี่ย
ถ้ามองในมุมบวกถ้าเกิดว่าสองคนนี้ ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดโอเคได้เงิน
เขาจะได้เงินเดือนที่เป็นกรอบเป็นกรรมด้วย

หนูจะได้อยู่ใช้ชีวิตความเป็นแม่ที่อยู่กับลูกได้

นี่คือมุมบวกที่พี่เออยากจะให้หนูมองเห็นมันว่าเราได้อยู่กับลูก
น้าแล้วพี่เขยเป็นไงบ้างนะ

แต่นคูณกับน้าชายก็ ไปมาหาสู่กันใช่ไหมคะ

โน้ต วิกฤตที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราในตอนนี้คืออะไรครับ?

ครับประตูประตูแคบเกินไป

ก็คือต้องไปต่อเติมบ้านในตอนนี้

เขากู้มาทำไร่ครับทำไร่ข้าวโพด

ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้

เงินถ้าเกิดว่าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ยครับ
โน้ตคิดว่าจะไปต่อลมหายใจ

ไปต่อเติมบ้าน ส่วนหนึ่ง
แล้วก็ใช้หนี้
แล้วก็ พาพ่อไปรักษาครับ
พวกเราเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวครอบครัวเราคงต้องร่วมกัน
ตอบคำถามในช่วงหน้า
เพราะก็ต้องตามกฎกติกานะครับ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นภาวนาว่าขอให้โชคดี
และได้รับทุนสูงสุดกลับบ้านในวันนี้

ที่มีความกระตันยูต้องตกระกรรมลำบากแน่นอน
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยครอบครัวของน้องโน้ตกันว่า
จะสามารถกู้วิกฤตด้วยการตอบคำถามสี่ข้อ
จะสามารถคว้าทุนสูงสุดไปต่อลมหายใจได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
จากรูป น้องใบเตยยืนถ่ายรูปคู่กับไดโนเสาร์ สีอะไร
เห็นรูปลูกอยู่ทุกวันค่ะติดไว้ข้างฝา